ไปดูเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมา

เหตุเกิดย่านลาดพร้าวบริเวณซอยลาดพร้าวหกสิบสอง
ขับออกมาจากซอยแล้วก็ไปเฉียวชนคุณลุง
ที่เขาเป็นเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่มีขายก๋วยเตี๋ยวได้ด้วยค่ะ
เฉียวชนเสร็จแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ก็มีพลเมืองดีพยายามมาช่วยกันตามดักหน้าดักหลัง

เกือบจะชนคนที่มายืนดักคุณผู้ชมดูตามคลิปไปเลยนะคะ

เขาก็เลยมายืนดักเอาไว้กะว่าจะกันรถไม่ให้หนีไปไหน

ผู้หญิงคนนี้ก็ ไม่ยอมหยุดค่ะ ไม่ยอมหยุดนะ

พลเมืองดีเอ่ยวินมอเตอร์ไซค์เอ่ย

แม้กระทั่งตำรวจก็มาด้วยนะคะ

ชนคนชนคน

ลุง คนเอาลุง

มอไซค์ระวัง
ระวังปิดประตูเลย
ประตูปิดประตู โอ้ยคุณ

เลย ขวางอะไรมึงชนกูมาจากนู่นมึงหนีมาเลย พี่อะหนี
เข้ามา แม่ปอเปี๊ยะเขาสติเขาสติไม่ค่อยดี อ๋อเหรอ

ไม่รู้เรื่องเลย คุณละเมิดตั้งแต่แรกแล้ว ที่เขายอมเนี่ยเพราะเขาเห็นกับว่าพวกคุณเป็นคนแก่ โอ้โห โอ้โหย
ชั้นต่ำอีกโอ้ยว่า
คนนู้นคนนี้ชั้นต่ำอีกสูงเลยนะพี่เนี่ย

ร้อนเลยนะคะชาวบ้านเนี่ยช่วยกันสกัด

นรถคันอื่นมาแต่ก็อย่างที่เห็นตาม

พร้าวหกสิบสี่จนสุดท้าย

เรียนที่เธอจะไปส่งลูกนี่แหละค่ะ

ผู้ชายเสื้อสีเขียวคือ

เลย นี่คนแรกเลย เขาบอกว่า

พร้าวหกสิบสี่แยกสิบสอง รถคันนี้ อืม
ขับออกมาจากซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายมุ่ง
ไปทางถนนลาดพร้าวเฉียวเขาล้มแบบนี้
ค่ะครับแล้วก็ไปเฉียวชนเท้าพ่อ
ค้าขายหมูปิ้งด้วย
รถคันนี้ก็ขับหนีไปไม่สนใจเลยเขา

ช่วงรถติดพอดีเลยตัดสินใจ จะไป
ขวางหน้ารถเอาไว้ไม่ให้ไปต่อ

ไปอีกเขาก็เลยตัดสินใจขี่

กระจกรถเลยค่ะตรงกระโปรงรถแต่สุด

ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ตามต่อก็แล้วกันจนกระ

กลางซอยลาดพร้าวหกสิบสี่แยก
สองซึ่งเป็นหลังโรงเรียนของ

สิบสี่ แยกสองเป็นลานจอดรถของโรงเรียน

ลานจอดไปแล้วก็แอบวนไปออก

ไปทางลาดพร้าวหกสิบสี่เหมือนเดิมแต่

เลยต้องตัดสินใจถอยหลังแล้วก็
ลากยางที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้พอ
พลเมืองดีหลายอื่นเอ่อหลายคนเนี่ยไป

ก็เลยไปขี่ปิดหน้ารถไว้ด้วยแต่

ครับทีนี้ช่วงจังหวะที่รถ

กระโปรงรถเลยอะกะว่าเจอไม้เนี้ย
ต้องจอดแล้วนะ ไม่จอด อืม เหตุ อืม

หน่อยค่ะ ถอยยาวเลยมันไปไม่ได้เขา

นู่นน่ะ จงใจหนี

ได้ตำรวจก็ปิดเลย ตำรวจก็

ไหมเรียบร้อยผมเขาบอก

ลุง ช่วงลุงที่ไหนมีหลักฐานมี

อะไรไหม เออเขา

ขึ้นเลยดิ จับใจความได้แค่

เราสะถุนว่าเราชั้นต่ำ
ที่ที่จับใจความที่แบบว่าแบบ

จริงพี่เพราะเท่าที่เรายืนดูอะ

ฉันไม่ได้ชนขอดูหลักฐาน

โดนเลี้ยงตามใจมาพี่เวลา

เราได้เหรอไม่มีพี่แล้วคนบ้าที่ไหน

คุ้มครองพี่คนบ้าคิดไม่ได้พี่ผมเชื่อเลย

ผู้หญิงคนนี้เป็นบุคคลประเภทวิกลจริตจริง

ตอนนี้ก็ต้องส่งตัวไปให้แพทย์ตรวจอีกครั้ง